เนื่องจากเรื่องที่คุณอรัชพรได้บอกคุณผู้ชมไป
เรื่องนี้ทำให้ชาวกะเหลี่ยงที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางกำลังประสบปัญหา
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย
มีการเตรียมประกาศพื้นที่อุทยาน
เรื่องของการทวงคืนผืนป่าตามนโยบายของรัฐบาล
นะครับก็ไปทับซ้อนกับพื้นที่ทำกินของชาวกะเรียง
รวมทั้งเป็นผืนป่าอนุรักษ์ชุมชนของชาวกะเหลี่ยงกว่าสองหมื่นไร่
เรื่องเหล่านี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
มันกระทบแน่นอนทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็เผา
ก็กลัวจะดำเนินถูกดำเนินคดีนะครับ

เสียงสะท้อนปัญหาส่วนหนึ่งจากชาวกะเหรี่ยงชุมชนบ้านห้วยตาด

ที่ได้รับผลกระทบต่อการทำมาหากิน
หลังจังหวัดมีคำสั่งห้ามเผาป่า
ระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายน
เพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละอองและหมอกควันจากไฟป่า
ในเขตพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือ
สมนึกนักขมูลเล่าว่าชาวกะเหรี่ยงไม่ใช่ผู้ทำลายป่าตามที่หลายคนกล่าวหา
พวกเขามีการกำหนดกฎชุมชน
คือไม่ขยายพื้นที่ทำไร่หมุนเวียน
และควบคุมการเผาด้วยการทำแนวกันไฟ
เนื่องจากเป็นการทำเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมี
จึงพักฟื้นหน้าดินด้วยวิธีตามธรรมชาติ

ยึดอาชีพทำไร่หมุนเวียนบนพื้นที่เชิงเขา
สืบทอดจากบรรพบุรุษมาเป็นเวลากว่าร้อยปี
ภูมิปัญญาการทำเกษตรที่รักษาสิ่งแวดล้อม

แตกต่างจากการทำไร่เลื่อนลอย

ปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นหมุนเวียนตลอดทั้งปี
เป็นวัฏจักรชีวิตที่ชาวกะเรียง
อาศัยอยู่กับป่าได้อย่างสมดุล

ขณะนี้ชาวกะเรียงยังได้รับผลกระทบจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย
ที่อ้างนโยบายทวงคืนพื้นป่า

และพื้นที่ทำกินดั้งเดิมของชาวกะเหลี่ยงกว่า สองหมื่น ไร่

แม้ที่ผ่านมาชาวบ้านพยายามเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกิน
และวิถีชีวิตวัฒนธรรมชนเผ่าชาติภัณฑ์

กลับยังหาข้อยุติไม่ได้
ป่าที่เราอนุรักษ์ไว้สองหมื่นกว่าไร่เนี่ย
มันจะถูกประกาศเป็นอุทยานทันที
เฮาฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจของชาวบ้านในอำนาจ
ที่ชาวบ้านเคยดูแลเรื่องการไฟป่า
ในเรื่องของการปกป้องเหมือน
ทุนเข้ามาวันนี้มันจะเสียกำลังใจ
ถ้าสองหมื่นกว่าไร่เนี่ยถูกประกาศเป็นอุทยาน
แล้วเราจะเอาไปใช้จั่งใด
แล้วก็ คล้ายๆว่าจิตวิญญาณตัวนั้นมันหายไปแล้ว
ในเรื่องของพิธีกรรมในเรื่องของความคิด
ในเรื่องของสิ่งที่เราเคยใช้ประโยชน์จากป่าตรงนั้น
ขณะนี้อุทยานเตรียมประกาศพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย
โดยยึดภาพถ่ายทางอากาศปี สองพัน
เป็นแนวทางการตรวจสอบพิสูจน์ร่องรอยการทำกิน
ซึ่งชาวกะเหรี่ยงเสนอขอให้พิจารณาข้อมูลอื่นประกอบด้วย
เพราะอาจกระทบสิทธิต่อผู้ที่เคยถือครองทำประโยชน์ที่ดินมาก่อน
และถูกขับไล่ในข้อหาบุกรุกจากเจ้าหน้าที่
แม้วันที่ สาม สิงหาคมปี สองพัน
มติคณะรัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายการฟื้นฟูวิถีชีวิตกะเหรี่ยง ห้า แนวทาง
หนึ่งในนั้นคือการให้ความคุ้มครองชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง
ที่อยู่อาศัยและมีที่ดินทำกินดั้งเดิมทับซ้อนพื้นที่ป่าสงวน
ตลอดจนให้ได้รับการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์
วัฒนธรรมกะเหรี่ยง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี

ชาวกะเหรี่ยงยังคงถูกละเมิดสิทธิอย่างต่อเนื่อง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เรื่องนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกัน
หาทางออกให้กับชาวกะเหลี่ยงกันต่อไปนะครับ